ใครที่สูบบุหรี่จัดผมอยากให้ติดตามข่าวต่อไปนี้
แล้วก็เป็นอุทาหรณ์เป็นกำลังใจให้คุณผู้ชมนั้นสามารถเลิกสูบบุหรี่ได้
เขาบอกว่าเขาเกือบตายเพราะว่าเขาสูบบุหรี่จัดมากเกินไป
แต่ที่รอดมาได้เพราะกำลังใจจากคนในครอบครัว
โดยเฉพาะลูกกับเมียของเขาทำให้รอดมาได้นะครับ
เรื่องราวนี้ทีมข่าวเราทราบเรื่องแล้วก็ไปสอบถาม
ก็ไปถามนายพงพันธ์เอี่ยมแจ้งอายุสามสิบเจ็ดปีคนนี้
คือเขาเนี่ยได้มีการโพสต์เรื่องราวของตนเองในเฟซบุ๊คเขาเล่าแบบนี้
เขารู้สึกมีอาการแน่นหน้าอกขึ้นมาในคืนคืนหนึ่ง
แน่นหน้าอกหลังจากกินข้าวไปจนภรรยากับลูกไปช่วยนวดให้
เขาคิดว่าตอนแรกอิ่มเกินไปหรือเปล่า
เออคือมันกินเหมือนมันกินจนแน่นมันแบบแน่นไปหมด
ทีนี้พอเช้าอีกวันหนึ่งเริ่มมีอาการหนักขึ้น
ปวดแขนแน่นหน้าอกปวดฟันหนักขึ้นหนักขึ้น
เขาสูบบุหรี่มากเกินไปเขาเล่านะ
สุดท้ายตัดสินใจขับรถไปยังโรงพยาบาล
แต่อาการมันหนักขึ้นหนักขึ้นสุดท้ายขับไม่ไหว
ต้องจอดรถแล้วก็นั่งแท็กซี่ไปยังโรงพยาบาล
สุดท้ายไปหมดสติอยู่หน้าห้องฉุกเฉินครับ

เจ้าหน้าที่ฉุกเฉินบอกห้ามหลับเด็ดขาดนะคนไข้

จนสุดท้ายเขาฉีดยากระตุ้นให้ครับ
รู้สึกว่าพอหลังจากฉีดยากระตุ้นอะ
มันปวดล้าไปหมดแล้วมันหายใจไม่ออกแล้ว
แล้วสุดท้ายเราก็แบบเราต้องหลับเราเหมือนกับเราจะวูบ
แล้วสุดท้ายหน้าลูกมันลอยขึ้นมา
แต่ตัวผมไม่รู้นะว่าผมตะโกนชื่อลูกจน

แล้วรู้สึกว่าหน้าลูกมันลอยมา
เหมือนคนจะดำน้ำเครื่องสุดท้าย

ชอบกินเหล้ามากชอบสูบบุหรี่

โอ้โหเยอะมาก ต่อวันนะ
เริ่มสูบตั้งแต่มสามครับ
แล้วแม้ว่าตัวเองจะมีการไปตรวจสุขภาพประจำปี

โรคประจำตัวคือโรคเบาหวานแล้วก็ความดัน
แต่ก็ไม่ทราบมาก่อนเลยว่าโรคหัวใจ

ต้องเลิกอย่างเด็ดขาดเพราะว่าเกือบเอาชีวิตไม่รอด

ตอนไปนั่งคุยกับนักข่าวอาการเริ่มดีขึ้น

ต้องพักฟื้นสักประมาณสามเดือนนะฮะ

สำหรับคนที่สูบบุหรี่จัดมาก
ถ้าเลิกได้เลิกซะ
อย่ารอให้ถึงวันที่จะเอาตัวไม่รอด

เพราะอาจจะไม่ได้เกิดเหตุการณ์แบบนี้

เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่อยากจะเลิกทั้งเหล้าเลิกทั้งบุหรี่นะคะ